คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่ายอมรับว่าตั้งใจมาหลอก

ไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคนหลอกลวงอะไรกันนะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ชายสองหญิงหนึ่งนะคะ
หอบเงินเป็นธนบัตรสกุลดอลลาร์ปลอม

หอบจากกรุงเทพค่ะตั้งใจเอาไปแลกเป็นเงินไทย
ไปถึงพัทยาถามว่าสุดท้ายรอดไหมไม่รอดนะคะ
เพราะว่าตำรวจท่องเที่ยวเขาโทรไปเลย
โทรไปหาตำรวจในท้องที่ที่พัทยาค่ะบอกว่า
เนี่ยมีชายหนึ่งหญิงหนึ่งก่อนนะ
ตั้งใจเอาเงินธนบัตรปลอมสกุลดอลลาร์
แลกเป็นเงินไทยสุดท้ายโดนจับกลุ่มได้

ส่วนฝ่ายชายใส่แว่นเนี่ยค่ะเสื้อขาวนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายสังวานสุจันทร์

คนที่สามชื่อว่านายธนกฤษแพรน้อย
คนที่สามเนี่ยคือจับได้ที่กรุงเทพนะคะ
อันนี้เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันที่กองบัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสองค่ะครับนี่นะคะกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับได้อย่างชัดเจนเลยคือต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่พนักงาน
ที่รับแลกเงินนะเพราะเขาไหวตัวทันไหวพลิบดี
ไปสังเกตธนบัตรสกุลดอลลาร์เฮ้ยนี่มันของปลอมนี่
มันของปลอมเนี่ยสุดท้ายโทรไปแจ้งตำรวจในท้องที่
ในท้องที่เขาก็เลยประสานกันกับตำรวจท่องเที่ยว
แล้วนำไปสู่การจับกลุ่มจับกลุ่มได้พร้อมของกลางค่ะ
เป็นธนบัตรสกุลดอลลาร์สหรัฐปลอมชนิดราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐ
สามร้อยเก้าสิบแปดใบโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ไอ้สามร้อยเก้าสิบแปดใบเนี่ย ใบละหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐเนี่ย
ถ้าเกิดว่าแลกเป็นเงินไทยก็สักประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทเยอะนะ
ถ้าเกิดว่าแลกได้นี่คือมูลค่าความเสียหายค่ะทีนี้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มสองคนนี้ได้ยังไงก่อน
เนื่องมาจาก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาเนี่ย
รับแจ้งบอกว่ามีคนไทยสองคนนำธนบัตรสกุลดอลลาร์ปลอม
ฉบับละหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐจำนวนสามร้อยเก้าสิบแปดใบ
อย่างที่บอกไปคิดเป็นมูลค่าล้านสองแสนบาท
แลกเป็นเงินที่ร้านแรกแห่งนี้แล้วค่ะอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่สุดแล้วค่ะตำรวจท่องเที่ยวเขาก็เลยรวมกันกับตำรวจสภเมืองพัทยานะคะ
ช่วยกันค่ะไปตรวจสอบไปเจอผู้หญิงก่อนนะคะ
กล้องวงจรปิดนะคะนั่นนะคะผู้หญิงยืนอยู่นะคะ
กับผู้ชายเสื้อสีขาวนะคะคนแรกก่อนเลยชื่อว่านางสาวขวัญฤทัย
ส่วนคนที่สองชื่อว่านายสังวานกำลังจะหลบหนีเชียวล่ะค่ะ
สุดท้ายตำรวจไปรวบตัวได้แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำนะคะ
ทีนี้ถามว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การว่ายังไงซัดทอดเลยค่ะ
บอกว่าตั้งใจเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
เพื่อนำธนบัตรสกุลดอลลาร์ปลอมมาแลกเป็นสกุลไทยที่พัทยา
แต่พนักงานร้านเขาไหวพลิบดีตรวจสอบพบว่าเป็นของปลอม
และแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มทั้งสองคนนี้สองคนนี้ค่ะ
รักเพื่อนมากซัดทอดเลยค่ะบอกว่าคนที่เป็นต้นเรื่องต้นคิดเนี่ย
นายธนกฤษอยู่กรุงเทพต้นทางเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจไปรวบตัวธนกฤษได้ด้วยทั้งสามคน
แต่ว่าสองคนที่นำตัวมาแถลงข่าวเนี่ยคือตัวต้นเรื่องก่อนนะที่พัทยาค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็รวบจับกลุ่มตัวได้ทั้งสามคนนะคะ
ไม่รอดทิ้งกันนะคะใช่เข้าคุกไปด้วยกันเลยอะ